ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับลูกก็โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านเอาไว้
บ้านอยู่ที่ลำปาง บอกว่าแม่ ความเศร้าสลดความตายเนี่ยมันใกล้ตัวเหลือเกิน ค่ะ อืม
แม่เนี่ยอยู่กับหลานสาว อยู่ดีแม่บอกมันร้อนร้อนไปหมดแถวหน้าอก ค่ะ
ค่ะ อ่าก็ดูเหมือนกับไม่น่าจะมีอะไรรุนแรงมากกว่านั้น แต่สักพักหนึ่งตัวชาไปหมดเลย
จนต้องแบกไปโรงพยาบาลกัน แล้วเสียชีวิตนะฮะไปดูนะฮะเหตุการณ์นี้นะฮะ ค่ะ

แต่นี่เป็นช่วงกลางคลิปนะที่พอเดินไหว

แต่ว่าจะมีคลิปแรกสุดเราขอไล่ตามคลิปได้ไหม
นี่คลิปแรกสุดที่ที่คุณยายนั่งอยู่แล้วก็บอกร้อน
นอนอยู่แล้วแล้วลุกมาบอกร้อนใช่ไหมฮะ
แต่ต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวจะมีช่วงคุณยายถลกเสื้อนะ อันนี้นะฮะ อ่า นั่นแหละครับ
แล้วก็เนี่ยก็ลุกมาเปิดพัดลมเสียบปลั๊ก
ก็จะมีหลานสาวที่วันนั้นไม่ได้ไปโรงเรียนพอดี

จังหวะนั้นก็ยังมีคนในบ้านเดินไปเดินมามาก
สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับในวันเกิดเหตุนะครับ

คนที่บ้านเนี่ยช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
คุณผู้ชมครับ คือตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
ตอนนั้นก็พยุงตัวแทบไม่ไหวแล้วเพราะจังหวะตรงนี้จะเป็นช่วงที่
ที่เริ่ม ชาแล้ว เริ่มขยับตัวไม่ได้แล้วนะครับ ชาหรือเปล่า
นั่งนิ่งเลยนะคะ บ้านพักอยู่ที่ตำบลหนองหล่มนะครับ
อำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางนะครับ ลูกชายเนี่ย
วันนี้ที่เราได้คุยด้วยนะฮะ บอกว่าสุดท้ายเนี่ย ค่ะ
คุณแม่เสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ พอหลังจากที่เห็นคลิปตรงนี้เนี่ย
ก็จะมีคลิปที่ลูกชายเข้าไปดูใจแม่ครั้งสุดท้าย
ตอนที่คุณแม่สวมท่อออกซิเจน อยู่บนเตียงของโรงพยาบาล นี่ค่ะ
เราไปที่บ้านนะฮะวันนี้ที่บ้านเนี่ยนะครับ
เจอกับลูกชายนะครับคุณนัทพลนะครับอายุสามสิบหกปี
บอกเพิ่งเสร็จจากงานศพคุณแม่คุณแม่เนี่ย
มีอาการเป็นโรคหัวใจโตหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วย
มีความดันด้วยแล้วอีกหลายโรคตอนเกิดเหตุแม่อยู่กับหลานสาว
แล้วอยู่ดีแม่แบบรู้สึกร้อนไปหมดนะไปเปิดพัดลมก็ไม่ดีขึ้น
หลานสาวก็ไปเรียกตาให้มาช่วยแต่อาการก็ไม่ดีขึ้น
สุดท้ายต้องพากันส่งโรงพยาบาลนะฮะ หมอบอกว่าเกิดจากภาวะก้อนเลือดอุดตันในสมองนะครับ
ตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกให้ทำใจแล้วล่ะนะฮะ ตัวของลูกชาย บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะมันกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งวันนั้นเนี่ยคุณยายข้างบ้านบอกว่าแม่เนี่ยมาคุยด้วย
แล้วบอกว่าลืมกินยาโรคหัวใจที่เป็นอยู่ ที่น้องสาวเอาคลิปไปโพสต์
เชื่อว่าน้องคงคิดถึงแม่ แล้วอยากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆท่าน
ที่มีโรคประจำตัวว่ายังไงต้องรักษาสุขภาพ ลองฟังลูกชายหน่อยนะฮะ
แกฟุบหน้าลงไปครับตอนที่แรกแกร้อนแกร้อนกระวนกระวายก่อน
ร้อนเนื้อร้อนตัว ร้อนผิดปกตินะครับ แล้วก็ลุกมาเปิดพัดลม
เปิดพัดลมก็ยังร้อนอยู่ จนแกฟุบหน้าลงไป
แล้วก็จากนั้นก็น้ำลายน้ำลายเริ่มไหลย้อยแล้ว
พูดไม่ได้แล้วถามอะไรก็ไม่ตอบแล้วสื่อสารไม่ได้แล้ว
บ้านไหนที่มีคนแก่ผู้สูงอายุนะครับ ที่มีโรคประจำตัว
หัวใจความดันอะไรพวกนี้ครับอย่าปล่อยให้คนแก่ไว้คนเดียวครับ อย่าทิ้งไว้คนเดียว
เวลามันเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา เรา เหตุที่ไม่คาดคิดนะครับมัน
มันช่วยอะไรไม่ทันนะพี่ แก แกฟุบหน้าลงไป
หลานสาวของผู้ตายนะครับบอกว่าหลานผู้ตายนะฮะหลานชายนะครับ
บอกว่าทาง ผู้ตายมีโรคประจำตัวหลายโรคนะฮะโรคหัวใจด้วยความดันด้วย
ก่อนหน้านี้ก็ปกติดีนะฮะไปหาคุณหมอก็มียาให้ทานนะครับ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะจากไปในวัยแค่หกสิบ หกสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะ
ส่วนหนึ่งอาจเป็นไปได้ที่ไม่ได้กินยานะลืมกินยา
เพราะมีอสมในหมู่บ้านบอกว่าผู้ตายไม่ได้กินยามาสองสามวัน
ก็ทำให้อาการกำเริบแล้วก็สุดหนักนะครับ
นี่ฮะก่อนหน้านี้ก็เคยมีอาการแบบนี้บ้าง
แต่ก็พาไปหาหมอได้ทันครั้งนี้ก็พาไปหาหมอนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ทันนะฮะสุดท้ายเสียชีวิต
ค่ะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริง ๆ นะคะ